ตามความคืบหน้าคดีใหญ่กันนะคะสำหรับหนุ่มคลังสินค้าสุวรรณภูมิที่ถูกกิ๊กลวงมา
ฆ่าฝังดินกว่าจะเจอศพมันก็ผ่านไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ
ล่าสุดจับตัวมือฆ่าได้แล้วชื่อว่าโอเล็ดลอดนะคะ
แต่การจับครั้งนี้เป็นการจับตายค่ะ เหตุวิสามัญฆาตกรรมนี้เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดงลือชัย
ในอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรค่ำเมื่อวานนี้เองนะคะ
นายสมศักดิ์เล็ดลอดหรือว่าโออายุยี่สิบเก้าปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ระหว่างที่จะถูกควบคุมตัว ก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ยิงจนเสียชีวิตค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พยายามไล่ล่าจับตัวนาย โอหลังก่อเหตุร่วมการฆ่านายชัยประสิทธิ์บุญเลิศวัย สามสิบสี่ ปีไหนไหนนะครับ
พนักงานคลังสินค้าสถานีส่งน้ำสุวรรณภูมิแล้วนำศพไปฝังดินในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยสืบทราบมาว่านายโอหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านแม่และน้องสาวในจังหวัดอำนาจเจริญ ก็รีบลงพื้นที่ติดตาม
แต่นายโอไหวตัวทันค่ะขับรถหลบหนีไปอุบลราชธานี
ต่อมาตำรวจชุดไล่ล่าพบเห็นนายโอขับรถกระบะมิตซูบิชิที่จี้ชิงมาจากจังหวัดอุบลราชธานีอยู่บนถนนแจ้งสนิท
ก็รีบติดตามมาจนถึงสี่แยกไฟแดงลือชัยตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
จากนั้นก็เข้าปิดล้อมเลยนะคะ
นายโอวิ่งลงจากรถของตัวเองแล้วก็ตรงไปที่รถกระบะอีซูซูที่จอดติดไฟแดงอยู่ด้านหน้า
ขึ้นไปนั่งข้างคนขับแล้วเอาอาวุธปืนนี่แหละจี้บังคับให้พาหลบหนี
แต่คนขับค่ะไหวพลิบดีนะวิ่งหนีออกมาจากรถเลย
เออเปิดประตูแล้ววิ่งหนีออกมาเลยนายโอก็เลยตัดสินใจเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่เลย
สุดท้ายโดนเจ้าหน้าที่ยิงสวนมาเสียชีวิตนะคะ
หลังเกิดเหตุผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะโสธรพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ที่เขาประสานการทำงานร่วมกันเนี่ยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าคนขับรถกระบะอีซูซูถูกลูกหลงด้วยนะได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนเช้าวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะมีการแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุในคดีนี้
มีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดแปดคนจับได้แล้วห้าคน
จากนั้นตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการก็จะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปนะคะ
คือจับได้ห้า ขาดอีกสองเพราะว่าอีกหนึ่งเสียชีวิตแล้ว ครับ ครับ